ถ้าบอกว่าการปลูกสับปะรดมีทุกที่นะครับ
แต่ปลูกปั๊บเนี่ยครับสายพันธุ์ไหนก็ว่ากันไป

สับปะรดที่ภาคใต้ก็มีชื่อเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมที่เคารพรักครับ ครับ
นี่คือสับปะรดพันธุ์ภูงาปลูกอยู่ท่ามกลางร่องสวนของบ่าสวนยางพาราค่ะ

ใช่อายุยางพาราเนี่ยครับประมาณเจ็ดปีถึงจะได้กรีด
แต่ช่วงรออยู่นะครับก็ต้องปลูกอะไรสักอย่าง
นั่นก็คือสับปะรดภูงาที่จังหวัดพังงานะครับ
สวนยางพาราของนายอนุวัฒน์จันจิตนะครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลหล่อยุงอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
ก็ได้ปลูกสับปะรดพันภูงาแซมระหว่างร่องยางพารา
อายุแค่สามปีครับเพิ่ม มูลค่านะครับ
แล้วก็เสริมรายได้ในช่วงเวลาเจ็ดปีก่อนที่ยางพาราจะสามารถกรีดได้
ผู้ใหญ่อนุวัฒน์ก็เล่าว่าสับปะรดพันภูงา
เป็นสับปะรดพันธุ์พื้นถิ่นของจังหวัดพังงา
ปลูกง่ายดูแลง่าย
ลงทุนซื้อหน่อพันธสับปะรดต้นละห้าบาทเท่านั้น

ให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปีแหละครับ
โดยรวมแล้วก็ราคารายได้
ไร่ละประมาณ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อไร่นะครับ
สำหรับสับปะรดพันธุงามีลูกโต
น้ำหนัก หนึ่งถึงสาม กิโลกรัม
รสชาติหวานกรอบ
แม้ผลเขียวสดก็ยังมีรสหวานครับ

แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานถึงสี่สิบห้าวัน

ไม่เหี่ยวรับประทานได้นะครับ
การปลูกสับปะรดระหว่างร่องยางพารา
ทำให้ย่าและวัชพืชไม่ขึ้นตามร่องยางพลา
ซากสับปะรดยังเป็นปุ๋ยให้กับต้นยางพาราอีกด้วยนะครับ
สับปะรดภูงายังแตกหน่อรวดเร็ว
ให้หน่อที่อวบอ้วนสมบูรณ์

แพะทั้งหมูทั้งวัวทั้งช้าง
ซึ่งปางช้างมีความต้องการซื้อหน่อสับปะรด

เป็นการปลูกครั้งเดียวสามารถสร้างรายได้เสริมหลายทางทีเดียวนะครับ
สรรพคุณง่ายนะครับสับปะรดเป็นบอกว่าเป็นสมุนไพรบำรุงอย่างดี
ทั้งโรคบิดโรคนิ้วนะครับช่วยบรรเทา

ลดเสมหะได้ด้วยนะครับในลำคอนะครับ
มีประโยชน์นะ

สับปะรดภูงานะครับพื้นที่ภาคใต้พังงา
แบบนี้แหละครับ ช่วงเวลารอกรีดยางเจ็ด ปี ครับอะฮะ